เราพาไปที่จังหวัดสมุทรสงครามก่อนเลยนะคะ

บอกว่า ลูกสาวชื่อว่าน้องเจลน้องวัยสามขวบเท่านั้นค่ะ
น้องเป็นโรคหัวใจแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
กรุงเทพมหานครสุดท้ายน้องเสียชีวิต
ทีนี้เนี่ยครอบครัวประกาศกล้าวเลยนะคะว่าจะไม่เผาศพน้อง
กว่าจะได้รับความเป็นธรรม
แล้วตอบคำถามให้ได้ว่าจริงแล้วสาเหตุอะไรกันแน่

ทีมข่าวของเราก็ต้องเดินทางไปที่วัดดาวโดกอำเภอเมืองสมุทรสงครามค่ะ
ไปสอบถามข้อมูลกับทางครอบครัวนะคะ
น้องเจลเนี่ยวัยสามขวบชื่อจริงคือเด็กหญิงกฎชพรนะคะ
คือตอนนี้เราก็อยากรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ทำไมครอบครัวถึงต้องร้องขอความเป็นธรรมนะคะ

เราไปพบว่าศพของน้องเจลเนี่ยยังคงถูกบรรจุอยู่ในโรงเย็นนะคะ
แล้วก็ตั้งไว้ภายในสาราการประเรียน
ครอบครัวบอกว่าจะไม่เผาศพน้องจนกว่าจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่า
น้องเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ
นางสาวอินทราเนสกุลนีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแม่ของน้องเจลเล่าบอกว่า
ลูกสาวมีอาการโรคหัวใจมาตั้งแต่เกิด
แต่สามารถไปเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เรื่องทั้งหมดปฐมบทมันเกิดขึ้นคือ เก้า มีนาคม สองพันห้า
คุณหมอนัดไปดูอาการคือนัดปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ
ตามแผนการรักษาที่น้องรักษามาต่อเนื่องนะคะ
หลังจากการตรวจหัวใจดูสภาพร่างกายคือก็ดูแล้ว
ประเมินแล้วว่าสามารถผ่าตัดหัวใจได้ทันที
เพราะมีช่วงวัยน้ำหนักตัวส่วนสูงถึงเกณฑ์ทั้งหมดและครบเกณฑ์เข้าเกณฑ์แล้ว
หมอบอกว่าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมมีเตียงว่างพอดีก็คือต้องมีการนัดก่อนนะคะ ครับ
หากจะผ่าตอนนี้จะมีโอกาสหายจากโรคหัวใจสูงถึง แปดสิบ
คนเป็นแม่ก็ดีใจนะมีโอกาสหายแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้ารอผ่าตัดตอนโตจะมีโอกาสหายแค่
แม่จะเลือกอันไหนล่ะแม่ก็ต้องเลือกอย่างแรกถูกไหม
หลังผ่าตัดไปดูเหมือนว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ต่อมาค่ะ น้องเจลเริ่มมีอาการเหนื่อยง่าย
เดินได้ สองถึงสาม ก้าวก็ต้องหยุดพัก มันก็แปลกนะ หลัง อืม
หลังต้องนั่งรถเข็นแทนการเดินนะคะ

แม่ก็เลยพาน้องกลับมาที่โรงพยาบาล
ที่น้องทำการผ่าตัดเพื่อดูอาการ
คุณหมอแจ้งบอกว่าน้องเจลเนี่ย
ซึมแล้วก็มีอาการเหนื่อยง่ายเพราะฤทธิ์ยา
เพราะฉะนั้นแพทย์ขอให้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งสัปดาห์รอดูอาการ
ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาล คราวนี้แหละค่ะ
น้องมีอาการซุดซุดซุดไม่ทรงเลยนะคะซุดอย่างเดียวเลย
พฤษภาคมตลอดทั้งวันน้องเจลไม่ทานอาหารเลยนะคะ
อย่างเดียวที่น้องทานคือทานน้ำดื่มน้ำค่ะ
หมอมาเจาะเลือดไปตรวจที่แล็บเนี่ยสักประมาณสี่เข็มด้วยกันนะฮะ
โดยไม่ได้จับล็อกหรือให้ยาสลบ
จากนั้นมีพยาบาลนำเอกสารมาให้แม่เซ็นยินยอม
รับการผ่าตัดและวางยาสลบตอนนั้น แม่จะไม่เซ็น
แต่ทางทีมแพทย์ก็บอกว่าให้เซ็นไปก่อน
เพราะอีกหนึ่งสัปดาห์ก็ต้องรักษาน้องอีก
จะได้ไม่เสียเวลานะคะช่วงหัวค่ำแม่เล่าต่อ
พยาบาลมาตรวจแล้วก็บอกว่าน้องความดันตกความดันเริ่มต่ำแล้ว
ต้องรีบนำตัวเข้าห้องไอซียูเด็กด่วน
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะแพทย์ก็โทรมาหาบอกว่า
ให้มาหาที่ห้องไอซียูคนเป็นแม่
หมอบอกแม่ว่าให้มาหาที่ห้องไอซียูคุณ ใจหล่นตะตุ่มมาดิ
ถูกต้องพี่เบิร์ต หมอบอกแม่ว่าร่างกายน้องเจลไม่ตอบสนอง
เริ่มไม่ตอบสนองแล้วนะคะระหว่างที่แม่กำลังไป
ปรากฏว่ายังเดินไม่ถึงห้องไอซียูเลย
น้องเสียชีวิตไปแล้วค่ะนะคะ
ช่วงหัวค่ำอะประมาณทุ่มนึงก่อนเข้าห้องไอซียูอะ
หมอก็เจาะอีกแต่คือ
ก็คือเจาะได้แล้วหมอก็เอาบอกว่า
ถึงขั้นวิกฤตแล้วนะน้องต้องเข้าออยซียูนะแม่

หมอแค่บอกว่าเจาะเลือดเขาจะเจาะเลือดให้

แต่เขาไม่บอกว่าน้องจะต้องวางยา

ซื้อนมซื้อแพมเพิร์ตหนูก็ตรงไปซื้อเตรียม

แล้วพอหนูลงไปซื้อได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
หมอโทรมาว่าแม่รีบขึ้นมาด่วนน้อง

ตอนที่หนูขึ้นไปน้องกำลังปั๊มหัวใจอยู่ค่ะ

คุณผู้ชมทีนี้ไปฟัง
ยายของ น้องเจ ลกันหน่อยนะ คะ ก็คือเจาะได้แล้วหมอ ครับ
คุณเชอริดากลิ่นหวนอายุสามสิบเก้าปี
บอกว่าอยากให้โรงพยาบาลเนี่ย

ชี้แจงสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ไทม์ไลน์ที่รักษา

แล้วคุณยายเล่าต่อบอกว่าหลังรับศพน้องเจลมา
ไปตรวจพบว่าที่บริเวณขาข้างอวัยวะเพศของน้องเนี่ย
มันมีรอยถูกเจาะเหมือนกับสวนหลอดเลือดหัวใจนะคะ

จะมีการสวนหลอดเลือดหัวใจโดยที่ร่างกายน้องไม่พร้อม

เรื่องต้นคุณยายบอกว่าทางโรงพยาบาลติดต่อมา
บอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้

ครอบครัวไม่รับนะคะประกาศเลยบอกว่าไม่รับ
แต่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
แล้วมีข้อมูลมาจากโรงพยาบาลที่รักษานะคะ
บอกว่าขณะนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว

รักษาน้องเจลอย่างเต็มความสามารถอย่างเต็มที่
แต่น้องเจลมีภาวะแทรกซ้อน
แล้วก็ไปตรวจพบว่า
น้องมีเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจร่วมด้วยนะคะ
แล้วรวมถึงมีภาวะหัวใจล้มเหลวด้วย
อาจจะทำให้น้องเนี่ยสาเหตุนี้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ติดตามให้นะคะ ติดตามให้ตรวจสอบให้ค่ะ ครับ